เรื่องของคนปวดท้องจะคลอดลูกเนี่ยคือมันอั้นไม่ได้มันห้ามไม่ได้จริงนะคะ
เหมือนกับกรณีสาวกัมพูชาคนนี้ที่จังหวัดชนบุรี
คือก็จะไปคลอดลูกไปโรงพยาบาลนี่แหละ
แต่ทีนี้มันอั้นไม่ไหวแล้วก็เลยต้องคลอดในรถกระบะ
ขณะที่กำลังจะเดินทางไปโรงพยาบาลพนัฐนิคมนะคะ
แน่นอนว่าทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็สามารถเข้ามาช่วยเหลือแม่และลูกปลอดภัยค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านมาทำไมมามุงดูลุ้นให้พ่อแม่ปลอดภัยนะคะ
แล้วก็ยังส่องทะเบียนเพื่อเตรียมไปเสี่ยงโชคด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าช่วยเหลือสาวกัมพูชารายนี้
เพราะว่าเธอปวดท้องคลอดลูกอยู่บริเวณเบาะหลังรถกระบะ
แล้วก็สามารถช่วยคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณแปดโมงเช้าที่ผ่านมา
บนถนนสายศรีกุญชรซอยห้าเขตเทศบาลพนัฐนิคม
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพของโรงพยาบาลพนัฐนิคมได้รับแจ้งค่ะ
ว่ามีสาวคนนึงเนี่ยเขาจะคลอดลูกบนรถกระบะนะ
ทะเบียน เก้า กไก่จจาน หนึ่งหกสามศูนย์ กรุงเทพมหานคร
จอดอยู่ริมถนนแล้วภายในเบาะหลังเนี่ย
พบว่ามีนางสาวสุเพียแพนอายุ สามสิบ ปีชาวกัมพูชา
คลอดลูกออกมาแล้วครึ่งตัวแล้วอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำเด็กออกมานะคะ
เป็นเด็กเพศชายน้ำหนักถึง สามพันสิบ กรัม
ร่างกายแข็งแรงค่ะก็นำทั้งเด็กและแม่เนี่ยไปส่งต่อที่โรงพยาบาลพนัสนิคมต่อไปนะคะ
นายสุพชนธนิธิพันธ์เจ้าของรถกระบะบอกว่า
นางสาวสุเพียเนี่ยเป็นคนงานที่บริษัทเขาค่ะ
ปวดท้องใกล้คลอดก็รีบนำรถมาจะได้พาไปส่งโรงพยาบาล
อีกแค่ไม่ถึงสองกิโลเมตรเท่านั้นจะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้ว
แต่นางสาวสุเพียบอกว่าลูกออกมาแล้วก็เลยต้องจอดรถแล้วโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือทันทีนะคะ

หว่างที่เจ้าหน้าที่เขามาช่วยกันทำคลอดอยู่เนี่ยก็แน่นอนว่าชาวบ้านมายืนมุงดูกัน
มาลุ้นเด็กด้วยมาส่องทะเบียนรถด้วยนะคะ
แล้วเขาก็เล่าขานกันต่อกันมาว่า
น้ำหนักเด็กกับทะเบียนรถมันคล้ายกันด้วยนะ
ก็เตรียมจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้ค่ะ